แต่คุณเอ๋บอกว่าไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วเรื่องนี้
ก็ทั้งนี้หนูว่าอาจจะฝากพี่เอ๋ปรินานะคะ

ตอนนี้อยากให้รับฟังข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมให้มากขึ้นหน่อยค่ะ
แล้วก็เปิดใจรับฟังแล้วก็ถ้าอยากพูดคุยกันจริง

เปลี่ยนเป็นนายกตัดสินใจยุบสภาเอาไหมคะ?
ถ้ายุบสภาในกติกาเดิมส่วนตัวหนู

ทีนี้คุณนึกเผื่อไว้ไหมว่าถ้านายกประยุทธ์ลาออก
แล้วใครจะขึ้นแทนที่ผู้ชุมนุมจะรับได้
ก็จริงเลือกขึ้นมาเลยค่ะ
หนูเคารพกระบวนการของรัฐสภานะคะ
ก็คือเคารพกระบวนการของสภาเลยว่า

คือเริ่มมีคนพูดถึงตามมาตราสองเจ็ด
คือว่ามันจะมีคือถ้ามันวุ่นวายตกลงกันไม่ได้อะไรเนี่ยนะคะ
มันจะมีนายกที่มาจากคนนอกบัญชีออกไปอีก

โดยส่วนตัวหนูเองหนูอาจจะตอบแทนทุกคนไม่ได้เนอะ
ทางนี้อาจจะต้องถามพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านด้วย
แต่ว่าส่วนตัวหนูเองถ้าเป็นนายกคนใหม่นะ
ตอนนี้หนูต้องการคนใหม่ที่มีศักยภาพเข้ามาทำงาน
แล้วก็พร้อมที่จะผลักดันการแก้ไขรัฐมนูลให้มันเต็มที่กว่านี้ก่อน เช่นใคร

เพราะว่าจริงหนูขอเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่คุณประยุจันทร์โอชาค่ะ

เงื่อนไขที่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นใครก็ได้เนี่ย

รับฟังเสียงส่วนใหญ่ของคนของประเทศไทย

เนี่ยคือเป็นตัวเลือกในการที่จะเลือกนายกรมนตรี
หรือเนี่ยเป็นการปิดกั้นเป็นเผด็จการชัดเจน
แต่สิ่งหนึ่งที่ที่ฉันอยากจะฝากไปยัง
อ่า น้องมายที่ที่ชอบขึ้นปลาใสเนี่ย
ก็ในเรื่องของข้อเรียกร้องของน้องมายเนี่ยนะ
ว่าที่คำถามแรกที่ถามว่า
น้องมายเนี่ยต้องการอะไร
พอฟังแล้วเนี่ยไม่ตอบโจทย์ดิฉันเลย
เพราะดิฉันเนี่ยฟังม็อบมาเยอะแล้ว
ที่พูดอ้อมอ้อมแอ้มแอ้มเรื่องปฏิวัตินะคะ
น้องมายทราบไหมว่าปฏิวัติแปลว่าอะไร?

ทราบไม่ทราบตอบได้เลย เดี๋ยวคุณคุณออกความเห็นของคุณก่อนดีกว่า

เดี๋ยวเขาไม่จ่ายเงินเดือนทำไมคุณจะพูดกับเขาว่าอะไร
ปฏิวัติเนี่ยเดี๋ยวจะบอกให้เลยเพราะน่าจะไม่รู้
คือคุณกำลังคิดว่าเขาไม่ได้หยุดแค่ปฏิรูปใช่ไหม
คุณจะบอกแบบนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ถ้าให้พูดเอง
คือดิฉันกำลังพยายามจะพูดว่า
สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคือเขาพยายามจะเอาการปกครองเนี่ย
มาเปลี่ยนแปลงสังคมซึ่งมันทำไม่ได้ นะคะ
ตอนนี้เยาวชนเนี่ยกำลังสับสนนะคะ
เรื่องรากเง่าสังคม เรื่อง ศาสนา เรื่องวัฒนธรรม
ที่เราสืบทอดกันมายาวนานเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งเลยนะคะ
ยุ่งกับเรื่องศาสนาเหรอถ้ายุ่งเนี่ยคุณรู้ไหม
มันจะเกิดความแตกแยกอย่างเงี้ยแล้ววันนี้ม็อบกำลังสับสน
เพราะจะเอาการปกครองเนี่ยมาเปลี่ยนสังคม
เข้าใจใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการกระทำอย่างเงี้ย
มันไม่ต่างกับการปฏิวัติเลยการปฏิวัติก็คือ
การเปลี่ยนแปลงการปกครองแบบสิ้นเชิงทั้งหมดเลย
ยกเลิกการปกครองแบบเก่าแล้วก็ใช้แบบใหม่เลย
นะคะเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมของการปฏิวัติ
แล้วน้องมายทราบไหมว่า เวลาปฏิวัติเนี่ยนะ

แต่นอกเหนือจากคุณเอ๋ปรินามีคนอื่น
ก็คิดว่าเราจริงๆแล้วในใจคิดไปเกินอันนั้น ในแง่ของการชุมนุมนะคะจะพูดว่ายังไง ค่ะอยากให้ทุกท่านนะคะเปิดใจรับฟังการชุม
รับฟังผู้ชุมนุมหน่อยแล้วก็ถ้าอยากเข้าใจจริงๆลงมาดูในม็อบเลยค่ะอยากให้ทุกท่านแม้แต่ทางรัฐบาลเอง
ลงมาดูในม็อบเลยค่ะว่าในที่ชุมนุมเนี่ยประชาชนเรียกร้องอะไร
ประชาชนต้องการทำให้สังคมนี้ดีขึ้นไม่ได้ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลง
หรือว่าล้มล้างอะไรใดเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นถ้าหากจะให้แฟร์เกมทั้งทางรัฐบาลแล้วก็ทั้งทางผู้ชุมนุมนะคะ
ก็ต้องมีการรับฟังกันอย่างชัดเจนกันอย่างเปิดเผยแล้วก็รับฟังกันอย่างจริงใจ
ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะมีเวทีอย่างที่เป็นกรรมธิการ
ซึ่งหนูเองก็เคยเข้าไปก่อนหน้านี้ในช่วงแฟลชม็อบ
แต่ว่าหนูก็เองหนูเองก็เข้าไปพูดแล้วก็บอกแล้วว่า ในนักศึกษาเอ่อในในจำนวนนักศึกษาที่เข้ามาค่ะ
ถึงมันจะมีหลายมหาลัยแต่ว่าเราก็ยังเป็นเพียงแค่คนกลุ่มหนึ่ง
ไม่สามารถที่จะเป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชนที่อยู่ข้างนอกได้
ถ้าหากรัฐบาลอยากจะเข้าใจความต้องการของประชาชนจริง
ต้องออกมาฟังประชาชนข้างนอกต้องออกมาฟังในเวทีที่ประชาชนเป็นคนเป็นเป็นคนจัดออกมาค่ะ

ที่เราเห็นตามสื่อต่างเนี่ยนะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองอย่างชัดเจนที่มันจะมีส่งที่มันจะส่งผลกระทบถึงสังคม

อยากยุ่งกับเรื่องศาสนาไหม

ในเรื่องของวัฒนธรรมที่เราสืบทอดกันมายาวนาน นะคะ

เดี๋ยวคุณเอ๋คุณเอ๋กำลังจะบอกว่าในกรณีที่เขาต้องการให้มีสอสอรอ
โดยที่ไม่ได้จำกัดว่าจะเว้นหมวดไหนเพื่อแก้ไขรัฐมนูล
การที่จะแก้ทุกมาตราเนี่ยนะเป็นการเอาการปกครองนะ
มาเปลี่ยนแปลงสังคม แล้วมันผิดตรงไหนอะคะ?
มันผิดสิคะดิฉันถึงพูดว่าคือดิฉันไม่อยากจะใช้คำว่าสถาบันอย่างชัดเจนไงคะ
ดิฉันใช้คำว่าไปแตะต้องเรื่องศาสนาอยากแตะต้องเรื่องศาสนาไหมเนี่ย
ไปแตะต้องอิสลามไหมแตะต้องศาสนาพุทธไหม
มันจะเกิดความแตกแยกอันนี้มันเป็นความพยายามที่เอาการปกครองเนี่ย
มาเปลี่ยนแปลงสังคมมาเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมที่เราสืบทอดกันมายาวนาน
ขอนิดเดียวเดี๋ยวตอนออนไลน์ตอนออนไลน์เดี๋ยวยาวขอให้เขาพูดจบที่เขาในทีวีเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
หนึ่งนาทีค่ะคนที่ดูทีวีจะได้ฟังไมค์อยากพูดอะไรพูดเลย
โอเคค่ะสำหรับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะคะจริงพรุ่งนี้เราจะมีการชุมนุมนะคะ
จะเป็นศิลปะราษดรนะคะอยากให้พี่น้องประชาชนที่มีจิตใจที่รักประชาธิปไตย
แล้วก็อยากจะเห็นประเทศนี้ไปในทิศทางที่ดีขึ้น
แล้วก็อยากที่จะสร้างอนาคตที่มั่นคงให้กับลูกหลานของเราออกมาแสดงพลังกันค่ะ
ศิลปะที่เรามองว่าเราจะสามารถเรียกร้องประชาธิปไตยผ่านศิลปะได้รูปแบบใดก็ได้